กรณีที่ผู้ใหญ่บ้านไปง้อเมียที่เป็นครู
ลั่นไปโป้งนึง โอ้โหคนแตกตื่นกันหนักมากแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ครับ
ผู้ใหญ่บ้านรายนี้ตัดสินใจยิงตัวเองเสียชีวิตนะคะ
คือญาติญาติเขาบอกว่าตกใจมากตอนที่รู้เหตุการณ์เนี่ย
ก็รีบประสานกู้ภัยพาส่งโรงพยาบาลกัน

ตอนบ่ายสามนายประนอมขับรถไปหาครูกุ้ง
อดีตภรรยาที่เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลสาริกา
ตั้งใจจะไปง้อเมียแต่ง้อไม่สำเร็จ

ยิงไปหนึ่งนัดในโรงเรียนนั่นแหละแต่ไม่โดน
เพราะดีอย่างหนึ่งคือตอนนั้นเป็นช่วงเวลาปิดเทอมพี่อุ๋ย
เพราะถ้าไม่ใช่เวลาปิดเทอมนะกระสุนไม่โดนเมีย
แต่ไม่รู้จะโดนเด็กนักเรียนหรือโดนใครไหมนะคะ
คนที่อยู่โรงเรียนตอนนั้นก็เลยมีไม่เยอะมีคณะครูอยู่
ก็เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากปืนหนึ่งนัดที่ลั่นออกไป
แต่หลังจากก่อเหตุแล้วก็คาดว่า
น่าจะรู้สึกผิดด้วยรู้สึกกลัวด้วยกดดันด้วย
ตอนแรกก็ขับรถกลับมากะว่าจะให้ผู้ใหญ่พาไปมอบตัว
แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ยิงตัวตาย
ก็หนีไปทั้งวันเขาตามหาไม่เจอ
เมียก็โทรไปอดีตภรรยาโทรไปเกลี้ยกล่อมให้มามอบตัวก็ไม่มา
ค่ะก็ขับรถย้อนมาที่บ้านเข้าไปห้องใต้ถุนบ้านแป๊บนึง
แล้วก็ขับรถออกไปอีกรอบนึงกลับมารอบนี้มายิงตัวตาย
ของผู้ใหญ่ประนอมวิ่งหน้าตื่นมาขอความช่วยเหลือเลย
เธอก็เลยให้มาหลบที่ชั้นสองของบ้าน
สักพักหนึ่งผู้ใหญ่ประนอมก็ขับรถมาจอดหน้าบ้าน
ถามหาครูกุ้งตะโกนบอกกุ้งออกมาคุยกันหน่อยมาเคลียร์กัน

พอรู้เลยว่าปืนเนี่ยเสียงปืนเนี่ยมาจากผู้ใหญ่ประนอมแน่
แกก็พยายามใจดีสู้เสือบอกกุ้งไม่อยู่
ผู้ใหญ่ประนอมไม่เชื่อบอกขอเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหม
ติ๋วก็ไม่ให้เข้าบอกเชื่อใจป้าสิป้าเคยโกหกผู้ใหญ่เหรอ
ไม่อยู่จริงจริงผู้ใหญ่นอมก็ไม่เซาซีนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยป้าติ๋วคิดในใจเลยนะถ้ากุ้งออกมาตอนนั้นเนี่ย
อย่าว่าแต่ครูกุ้งเลยป้าว่าป้าก็น่าจะโดนกระสุนไปด้วยเหมือนกัน
เขาตัวสั่นทั้งตัวเลยเขาบอกว่าป้าติ๋วช่วยหนูด้วยป้าติ๋วช่วยหนูด้วย
ก็บอกขึ้นไปข้างบนแล้วปิดประตูให้เรียบร้อยเดี๋ยวป้าจะปิดข้างล่าง
เขาก็เข้าไปถามว่าอยู่ไหมเราบอกไม่อยู่หรอกเพราะว่าเขาผ่านมาจริงเขายัง
ตอนนั้นเขายังมีสติอยู่นะเขาก็ยังยกมือไหว้
ป้าติ๋วนะว่าพี่ติ๋วสวัสดีครับพี่ติ๋วสวัสดีผมขอแฟนผมอยู่ตรงนี้
ผมขอคุยกับเขาหน่อยแล้วก็บอกใจเย็นนะค่อยคุยกัน
มีอะไรค่อยคุยกันถ้ายังนับถือพี่ติ๋วอยู่ใจเย็น
เขาก็ฟังนะเขาก็มีสตินะสักพักหนึ่งเขาบอกขอค้นบ้านหน่อย
บอกคนไม่ได้หรอกลูก ต้องเชื่อใจกัน
ติ๋วต้องเชื่อใจใช่ไหมเขาก็เชื่อใจแล้วเขาก็ไปเดินไปหลังบ้าน
ก็มองนู่นมองนี่เสร็จแล้วก็มาขึ้นรถมา
แล้วก็ขับรถขึ้นไปนู่นขึ้นไปข้างบนเขานั่น
คือป้าติ๋วบอกว่าหลังจากนั้นผู้ใหญ่นอมคงจะเครียดมาก

แล้วก็มีการโทรหาเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าโทรไปในลักษณะเหมือนฝากฝังลูกเมีย

เพื่อนก็พยายามปลอบใจบอกเอ้ยมีอะไรคุยกัน

พี่อยู่ไหน ขอโทษนะครับ ผมรักกันนะพี่รักรัก

คุณมากเลยครับ ผม ผม ผมแล้วครับ ใจเย็นๆพี่ใจเย็น ไงช่วยจัดงานศพผมด้วยครับ ผู้ใหญ่ครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็นมันคุยกันได้
แล้วตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว
คือไม่ได้แค่ฝากฝังลูกเมียอย่างเดียวนะ

อย่างที่พี่อุ๋ยบอกตลอดทั้งวันตำรวจพยายามตาม

กล่อมโทรไกลเกลี่ยทำทุกอย่างแล้วอะ

ภรรยาโทรไปก็ยังรับสายอยู่นะ แต่บอกให้มามอบตัวใช่ไหม เนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่ยอมมา ตำรวจทำทุกทางแล้วจริงๆไม่ยอมมามอบตัว
ผู้ใหญ่นอมขับรถกลับเข้ามาในบ้าน
น่าเครียดหนักกว่าเดิมอีกพี่ชายนี่เป็นห่วงมากเลยนะอืม
กลัวว่าน้องจะคิดสั้นพี่ชายทำถึงขั้นคุณผู้ชมดู
กราบน้องอะ ก้มลงกราบแบบขอเหอะนอมหยุดเถอะ
อย่าคิดทำร้ายตัวเองนะคือพี่เป็นห่วงมาก
ผู้ใหญ่น้อมก็ไม่ฟังเดินกลับไปเปิดประตูขึ้นรถเลยอะ
พี่ไหว้แล้วอะ คือกลับมาบ้านรอบนึงแล้วก็ขับรถออกไปอีก
ใช่ค่ะ พี่ชายตอนนั้นก็ คือก้มกราบเลย
ใช่และนี่ตอนที่หยุดนี่คือมีคนมาขวางเอาไว้
คนรู้จักพยายามจะขวางรถไว้พยายามเกลี้ยกล่อมให้
จอดก่อนเอานอนก่อนดีเชื่อผมนะ เดี๋ยวผม

ป้านอม เข้าซ้าย
อานอมเข้าซ้ายครับ อานอมอยู่กับผม

ลาหะพาณิชย์นายกอบตสาริกา
ที่ตอนแรกคุยกันว่าอยากจะให้พาไปมอบตัวค่ะ

ขับรถไปหานายกต้น

นายกต้นก็เดินออกมาหาผู้ใหญ่นอมด้วย

แล้วก็เอามือแตะที่ไหล่ดูนะจังหวะนี้เขาเดินเข้ามาหากันแล้ว

ผู้ใหญ่น้อมก็ตกลงแล้วตอนนั้นอะ
ตกลงกับนายกต้นแล้วนะว่าจะไปมอบตัว
นายกต้นก็เลยเปิดดูในรถ
อะไม่มีอาวุธปืนก็สบายใจแล้ว
อย่างน้อยคงไม่คิดทำร้ายตัวเองแล้วล่ะ

งั้นเดี๋ยวเราไปมอบตัวด้วยกันเนาะอ่า

เดี๋ยวไปไปเจอไปเจอที่โรงพัก อ่า ที่สถานีตำรวจ

แล้วก็มุ่งหน้าไปทางสถานีตำรวจจริงนะ

มาหานายกต้นนี่ขับกลับและทุ่มห้าสิบเก้านาที

นี่รถนายกต้นก็ขับตามไปติดติดเลยอืม

ตอนที่ย้อนกลับไปที่บ้านอีกรอบนึง

ตอนที่แบบพยายามก้มกราบน้องชาย

พี่ชายนี่ถอดเสื้อแล้วแบบทิ้งตัวเลย

เดินเข้าห้องเก็บของแล้วเสียงปืนดังปุ้ง

เอาปืนยิงศีรษะตัวเอง

ใช่เพราะเขาก็บอกว่าในรถก็ไม่ได้มีปืน
แล้วก็ พูดกับนายกต้นเป็นมั่นเป็นหมอว่าไปเดี๋ยวเราไปมอบตัวกัน
พอถามว่าก่อเหตุอุกอาจไหมทำผิดไหมมันก็ใช่นั่นแหละ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นมีใครเจ็บหรือว่าตาย

แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยย้อนกลับมาบ้านเนี่ยไม่ไปโรงพักนะฮะ

คุณผู้ชมครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมา วันนี้ญาติไปรับศพผู้ใหญ่นอม
หลังจากส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
ก็คือบ้านของผู้ใหญ่นั่นแหละนะฮะหลังเกิดเหตุ
ทุกคนก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
พี่ชายของผู้ใหญ่นอม บอกน้องชายเครียดเรื่องปัญหาครอบครัว
หลังหย่ากับภรรยามาได้สองเดือน
นี่พี่ชายที่ อยู่ที่บ้านเมื่อวานนี้นะฮะตอนค่ำๆ เจอน้องชายอยู่สองรอบนะครับ
พี่ชายบอกก็พยายามให้คำปรึกษานะ แต่มันก็ให้คำปรึกษาอะไรเขาไม่ได้มาก
เมื่อวานนี้พยายามให้น้องชายเนี่ยตั้งสติ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือการผิดพลาดแค่นิดเดียว
จากนั้นน้องชายกลับมาบ้านรอบสองอันนี้รอบแรกก่อนออกไปหานายกอบตเนี่ยนะฮะ
พี่ชายแกบอกแกก็ก้มไม่ไหวนะแกก็ก้มได้เท่านี้แหละหลังแกไม่ค่อยดี
นี่ฮะ กลับมารอบสองเนี่ยน้องชายเนี่ย จอดรถ หายเข้าไปในห้อง แล้วยิงตัวเอง
ตอนนั้นรีบวิ่งไปดูนะฮะ แต่ก็ช่วยน้องไม่ได้แล้ว
ก็มีเรื่องครอบครัวแต่เราปรึกษาให้ไม่ได้บอกน้องไปแล้วผมบอกน้องผมว่า ขอให้สบาย
น้องสบายสบายสบายเท่านั้นนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทางครอบครัวก็ได้ร่วมกันทำพิธี ขอเข้ามาศพนะฮะ
ทางภรรยาแล้วก็ลูกของผู้ใหญ่นอมก็เข้ามาร่วมประกอบพิธีด้วย
อดีตภรรยาเองก็ยังเสียใจยังทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ
โดยครูกุ้งบอกว่าเอาละโดยสถานะสามีภรรยาก็เลิกกันหย่ากันได้สองเดือนแล้ว
แต่ความจริงแล้วก็ยังอยู่กันในสถานะพ่อแล้วก็แม่ของลูก
ก็ไม่ได้อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น